นี้ที่คลี่คลายได้เร็วเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานเราเพิ่งรายงานออกไปว่าที่สระบุรีเนี่ย
บ้านหลังหนึ่งมีการพบศพถูกฆ่าหมกปูน
ฆ่าและเทปูนกลบภายในบ้านเลย
สรุปสุดท้ายตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นหลานชายแท้รับสารภาพแล้วครับ
ว่าเขาโกรธเขาแค้นเขาโมโห
ที่ถูกผู้ตายซึ่งเป็นลุงนะคุณนะ

เพราะผู้ตายเป็นผู้รับเหมาใช่ไหม

แต่ทีนี้ครับผู้ตายเบี้ยวค่าแรง สามหมื่น กว่าบาท

เขามาทวงถามเพื่อจะเอาไปขอสาวแต่งงาน
เขาเลยบอกโกรธลุงมากก็เลยลงมือก่อเหตุนะครับ
เมื่อวานนี้จากการพบศพนายไพโรธพรมเมืองเก่า

อาชีพรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ติดตั้งหน้าต่างประตูอลูมิเนียมนะครับ
ถูกฆ่าโบกปูนภายในห้องนอน
หลังจากที่ตัวของผู้ตายหายออกจากบ้าน
ญาติญาติเนี่ยก็คิดว่าผู้ตายเนี่ย
ไปทำงานรับเหมาก่อสร้างที่ต่างจังหวัด

ลูกเขยนะจะมาต่อเติมบ้าน
ซ่อมแซมบ้านเพราะว่าจะย้ายเข้ามาอยู่

ปรากฏว่ามาพบพิรุษแล้วก็ได้กลิ่นเหม็น

เจ้าหน้าที่โอ้โหมาดูตรงปูนตรงนี้ที่มันแห้งไปแล้วนะ
ทุบออกมากลายเป็นศพถูกหมกอยู่ข้างใน

ต้องสกัดศพออกมาจากปูนที่มันแห้งแข็งแล้ว

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่นะฮะก็เร่งในการสอบปากคำญาติญาติ

เพราะว่าเป็นการฆ่าหมกปูนภายในบ้านเนี่ยนะครับ
ก็เลยเรียกหลานชายของผู้ตายมาสอบปากคำสามคน
หนึ่งในนั้นคือนายอนุภาพหรือว่าอาม
รับสาภาพครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนย้อนกลับไป
นายอามเข้ามาทวงเงินค่ารับเหมาทำกระจก
จากผู้เป็นลุงหรือว่าเสียหมีผู้ตาย
เพราะว่าลุงติดค้างค่าแรงไว้
ทีนี้ครับนายอามจะเอาเงินตรงนี้ไปขอแฟนสาวแต่งงาน
แต่ว่าลุงไม่ยอมให้เขาก็เลยโมโหครับ
เถียงไปเถียงมาใช้ไม้ตีจนเสียชีวิตภายในบ้าน
แล้วก็ทิ้งศพไว้ภายในบ้านก่อนนะครับ
บ่ายวันรุ่งขึ้นคือ ยี่สิบสาม เมษายน
เขาเลยไปซื้อปูนสำเร็จรูปที่ร้านวัสดุก่อสร้าง

แล้วก็กลับไปทำงานที่โรงงานตามปกติ

ล่าสุดเมื่อเวลาสิบโมงที่ผ่านมานะครับ

ได้นำตัวนายอามผู้ก่อเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสภาพสองจุด

บ้านที่ฆ่าหมกปูนฆ่าโบกปูนเอาไว้บ้านของผู้ตายนะครับ
ตำรวจนำผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ลงมือฆ่า
นายอามได้หยิบไม้หนึ่งท่อน
ซึ่งวางอยู่บริเวณบ้านของผู้ตาย

จากนั้นอันนี้หมายถึงว่าแผนนะ

วางอยู่หน้าบ้านผู้ตายถือเข้าไปในบ้าน

พอลุงหรือว่าผู้ตายตื่นขึ้นมา

นายอามใช้ไม้นี่แหละครับตี
หน่ำตีจนมั่นใจว่าผู้ตายเสียชีวิต
และพาไปจุดที่กระบะผสมปูน
ที่ตัวนายอามใช้ในการผสมปูน

ทำแผนจุดที่สองนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่นายอามอ้างว่ามาซื้อปูนตรงนี้
จำนวนสองลูกสองลูกคือสองกระสอบเนี่ยนะฮะ

ริมถนนบายพาสพระฉาย
ท่ามกลางชาวบ้านที่มารอดูการทำแผน

ดำเนินการตามกฎหมายในสองข้อหาเลยครับ
คือซ่อนเร้นอำพรางศพแล้วก็ชิงทรัพย์

ของผู้เสียชีวิตไปขายด้วยนะครับ

คือตำรวจยังต้องสอบปากคำญาติคนอื่นเพิ่มเติมด้วยนะ
เพราะตอนแรกตำรวจไม่เชื่อว่านายอามจะก่อเหตุเพียงลำพังนะครับ
ก็ถือว่าสรุปคดีขี้คายคดีได้อย่างรวดเร็ว
พบศพเมื่อวานจับกลุ่มได้ทันทีทันใดนะครับ